ครับผม ค่ะตอนนี้เกมมายาเป็นยังไงบ้างคะ feedback จากแฟน
Feedback ก็ถือว่าโอเคนะครับ

แล้วก็ยังไม่เคยเห็นพุทธกับจุ๋ยเล่นเล่นสไตล์นี้
ยังไม่เคยเห็นพี่บีมเล่นร้ายเป็นครั้งแรก
แล้วก็เล่นไลน์ได้แบบน่าเกลียดมากอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้เรื่องก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับ
กำลังสืบหาความจริงกัน ของนางเอกด้วยของตัวผมเองด้วยนะครับ
พี่บีมก็ร้ายขึ้นเรื่อยนะครับก็
ข้นขึ้นครับก็ฝากให้ติดตามเกมมายานะครับ
ทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสครับผม

ก็คือด้วยบทด้วยบทมันต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ

เดี๋ยวหลังมันก็คงจะมีแบบอะไรที่มันยิ้มได้มากขึ้น

แล้วก็อาจจะมีดราม่าหนักขึ้นอะไรอย่างนี้

เพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครแบบโรแมนติก
แอคชั่นแล้วก็ดราม่าครับ
ถ่ายเสร็จไปเป็นปีแล้วเรื่องนี้ใช่ครับผม

เราก็จะมีโอกาสได้ดูจากตรงนั้นบ้างนะครับ
แต่ถ้าวันไหนว่างก็ดูตลอดเลย

เขินกันเองไหมคะ พอมาดูแล้วเขินกันเองไหมว่าถ่ายเสร็จ อะไรนะฮะไม่ไม่เขินแล้วมันจะไปเขินตอนเล่นด้วยกันแรก ๆ มากกว่า
มันต้องเกลียดกันแล้วมันต้องแบบไม่ชอบขี้หน้ากันอะไร
ตอนเล่นมันก็จะรู้สึกมันจะขัดฟิลหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ชื่นใจครับก็อยากชื่นใจมากกว่านี้อีกนะฮะ
ฝากติดตามกันเยอะๆก็แล้วกันนะครับครับผม บอกว่า
จริงเล่นละครเราก็อินทุกเรื่องแหละนะ
หมายถึงว่าในละครเราเราเล่นเป็นตัวละครตัวนั้น
เราก็ต้องอินตามบทบาทอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนนอกเหนือจากที่ไม่ได้ถ่ายละครก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ก็ตามที่ได้เห็นในโซเชียลมีเดีย
หรือว่าในคลิปหรือว่าในรายการอะไรอย่างนี้
ก็ประมาณนั้นแหละครับไม่ได้มีแบบโอ๊ยหวานเวอร์

ครับ อ่าอ่าล่าสุดไปทำบุญมาด้วยค่ะ

ครับผม ก็วันเกิดของคุณจุ๋ยปีนี้เขาเขาตั้งใจว่าอยากจะกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่ที่ประจวบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เราก็ไปด้วยก็ไปถือโอกาสไปไหว้แล้วก็ไปฉลองวันเกิดกับเขาที่ที่บ้านที่ประจวบด้วยครับ
ก็มีมีมี
พี่ชายคนในครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับไปนิดหน่อยครับไม่เยอะครับใช่
ได้เจอกันได้เจอกันตามตามวาระแล้วก็โอกาสนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
คุณพ่อคุณแม่ก็ให้พรครับก็อวยพรให้เราทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ครับ

เขาไหว้ในฐานะวันเกิดแล้วเราล่ะคะไหว้ฐานะ
เราก็ไปไหว้ในในฐานะที่เราที่เราไปด้วยกันนี่แหละครับ ก็ยังยังไม่ได้มี ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ โอกาสพิเศษก็คือเป็นเป็นวันเกิดของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
แซวกันทุกรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวมีข่าวดีเดี๋ยวบอกครับครับผม

ก็ฝากให้ดูแลแหละครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ประจวบแล้วบางทีเขาไม่ค่อยได้มาอยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราเราว่างหรือเราเป็นกำลังใจให้ในเรื่องที่มันหนักหรือเป็นกำลังใจให้กับวันที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ

อะไรนะฮะ มีถามเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ถามครับยังไม่ได้ถามใช่อันนี้ก็ไปในวาระที่เป็นวันเกิดเป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้ครับ
แต่คนเห็นภาพก็เหมือนว่าเขาไหว้ผู้ใหญ่ฝ่าย
ใส่นี่เหมือนแบบสุขอแบบแต่งงานเลย feel ออกแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แซวกันไปนั่นนี่พูดซะผมเขินเลยเนี่ยก็ก็เป็นไปตามวันเวลาแล้วก็โอกาสครับครับผม
ในอนาคตอันใกล้ไหมคะ
คตอันใกล้ไหมอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วยังไงเดี๋ยวบอกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ

ติดเรื่องเงินครับผม ขอทำงานหาเงินก่อนนะฮะครับผม
แต่อายุเขาก็ไปเรื่อยๆ

อย่างที่บอกครับว่ามันมีมันมีเวลาของมันอยู่เพียงแต่ว่าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะบอกแน่นอนครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นกังวลครับผม ยังไม่ได้ดูฤ
กอะไรเลยครับครับผม แต่ลึกๆเราก็คือคนนี้แหละ ครับผมใช่สิครับใช่ฮะครับ ยัง
ปีนี้ก็มีของขวัญเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ให้ครับไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อลังการอะไร
อันนี้คือเขาอยากได้หรือว่าเราตั้งใจซื้อให้ เราตั้งใจซื้อให้ครับก็เอ่อเนื่องในโอกาสพิเศษ
เราก็จะมีของขวัญให้กันและกันแบบเล็กน้อยอยู่แล้วครับ

อันนี้คือเลือกเลือกนานไหมคะหรือว่าพิถีพิถัน
ก็เป็นสิ่งเลือกจากสิ่งที่ที่เขาชอบแหละครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถเอาไปไปใช้งานได้